เออ คือบ้านที่กรสินเนี่ยเขาจัดงานแต่งกัน
ค่ะนะแต่ทางฝั่งเจ้าสาวบอกว่า
อ้าวนะเงินสินสอดเนี่ยเตรียมไว้แค่หมื่นห้า
แต่เราตกลงกันเกือบแสนห้าไม่ใช่เหรอ
แต่เจ้าเบ่าเขาบอกว่านี่มันตามที่คุยกันแล้วที่เตรียมเอาไว้อะ

เดี๋ยวดูเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปคุยกันเซี่ยวต่อเซี่ยวสองต่อสองว่ามีเท่าไหร่เอามาซะเกิน ข่อยบ่ได้คุย ต้องขึ้นแล้วเว้าปากแล้วเว้าข่อยก็บอกว่าข่อยบ่รับปากเด้ออันนี้ข่อยต้องไปเว้าคุยกับลูกกับผัวข่อยกับผู้มันเอาบ่ได้ว่าบ่ได้คุย
อ่านี่ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย
คือโวยวายกันเลยเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คือเท่าที่ฟังจากบ้านเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกเอ้าสินสอดตกลงกันเนี่ย

แล้วทำไมมันยังไงทำไมมาไม่ครบ
นี่ฮะญาติสองฝั่งก็ถกเถียงกัน
หลังจากเจ้าเบาไม่ได้เอาสินสอดมาตามที่ตกลงกันไว้
นะ เมื่อสักครู่นี้เถียงกันในห้องหอเลยก็มีนะ

อ่านี่อันนี้พื้นที่จัดงานด้านนอกนะ
คลิปแรกที่ดูเลยเนี่ยเถียงกันในห้องหอเลยนะครับ
แล้วช่วงท้ายคลิปเนี่ยญาติเจ้าสาวเนี่ย
มีช่วงหนึ่งพูดออกไมค์เลย
เจ้าสาวนี่จะสวมชุดแดงอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

วันงานนี่คือสิบแปดมิถุนายนนะครับ
แล้วก็พิมพ์ข้อความเอาไว้บอกสงสารพี่สาวมากจัดงานแต่ง

เคยเห็นแต่คนอื่นไม่คิดว่าจะเจอกับครอบครัวตัวเอง
คือเมื่อก่อนเราจะได้ยินสำนวนที่เขาชอบพูดกันว่าเจ้าสาวกลัวฝนใช่ไหม

แต่หลังที่อ่านข่าวมาเนี่ยเจ้าบ่าวเทกันเยอะมากเลยนะคะ
นี่งานนี้เขาบอกสินสอดไม่ครบ
เกือบแสนห้าเอามาได้ยังไงแค่หมื่นห้าเอออ่า
ส่วนภาพนี้นี่คือช่วงทำบายสีสู่ขวัญให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดท้ายเนี่ยเจ้าสาวนั่งอยู่คนเดียว

นี่ฮะ ผู้ใหญ่ก็ผูกข้อไม้ข้อมือเจ้าสาวก็นั่งปาดน้ำตาไปด้วย
เจ้าบ่าวไม่มาเจ้าสาวนี่ชุดแดงฮะสวยเชียวเห็นไหม

มีคลิปที่เจ้าสาวต้องโยนดอกไม้ อ่าปกติเขาต้องโยนให้ใช่ไหม โอ้ย ใช่ค่ะ
ญาติเยิดแขกเรืออะไรก็มากันแล้วอะเนาะ
ขกเรือจะช่วยงานอะไรก็ว่ากันไป
คุณธารารัฐ นี่อายุสามสิบสามปี อีกคนนึงคุณแม่เจ้าสาวนะฮะ
ชื่อคุณแม่วิไล อ่า วันนี้เธอบอกว่าเจ้าเบาเนี่ยเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ค่ะ
แต่มาพบรักกันที่กรุงเทพเมื่อสองปีก่อน แล้วก็ทำพิธีมั่นหมายกันตามประเพณี ค่ะครั้งแรก
ตั้งแต่สองมกราคมหกห้าต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็มีวันงานแต่งเนี่ยคือสิบแปดมิถุนายน
เธอยืนยันว่าสินสอดที่ตกลงกันไว้นะ คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กับทองคำน้ำหนักสองบาท โดยมอบให้ในวันมั่นเอาไว้แล้วเนี่ยหนึ่งบาทนะ
มอบให้เป็นทองห้าสิบสตางค์สองเส้น กำหนดวันแต่ง ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า
แต่ช่วงนั้นคนในครอบครัวของเจ้าสาวติดโควิดก็เลยเลื่อนมาก่อน
นี่อันนี้วันมั่นหมาย นะเลื่อนมาคือวันแต่งสิบแปดมิถุนายนหกห้า
วันเหตุการณ์ในคลิปคือแพมบอกว่าก่อนถึงวันแต่งเนี่ยเตรียมทุกอย่างพร้อมหมด
สถานที่ห้องหอของชำรวยจ้างวงดนตรีล้มวัวเลยนะ
ล้มวัวเลยเหรอ อ่าจัดโต๊ะจีน ค่าใช้จ่ายเนี่ยงานแต่งงานเนี่ย
ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยดำเนินการไปทั้งหมดแสนหก
เธอก็ถามเจ้าเบ่าตลอดว่าเออสินสอดพอหรือเปล่าพี่ทองพร้อมหรือยัง
เจ้าเบ่าก็ยืนยันว่าพร้อมทุกอย่างเงินครบทุกบาททุกสตางค์
ค่ะแต่ถึงเช้าวันแต่งสิบแปดมิถุนายนเจ้าเบ่าไม่มาอืม
มาแต่ญาติเจ้าเบ่า ญาติเจ้าเบ่าเนี่ยมาถึงบ้าน
มาบอกกับพ่อกับแม่เธอว่าเงินสินสอดไม่พอนะ
รวมได้แค่หมื่นห้าค่ะเธอบอกได้ยินอย่างนี้เนี่ย
กับญาติฝั่งเจ้าสาวทุกคนพูดไม่ออกมันชาไปหมด
แต่มันถึงเลิกมงคลแล้วคือเก้านาฬิกาเก้านาทีที่ต้องเข้าพิธีแต่งงาน
เธอแต่งชุดเจ้าสาวพร้อมหมดแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ก็เลยต้องเข้าพิธีสู่ขวัญบายสีคือเหมือนกับเธอบอก
เธอก็เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีเป็นการแต่งงานโดยไม่มีเจ้าเบ่า
ยืนยันว่า หลังจากนี้เธอจะฟ้องเจ้าเบ่า เรียกค่าเสียหายห้าแสน
โอ้โหจากเงินสินสอดแสนห้าคราวนี้พุ่งเป็นห้าแสนเลยนะ เรียกห้าแสนเลย
เออแล้วมีค่าใช้จ่ายในการจัดงานอีกนะต้องรับผิดชอบด้วยอีกแสนหก
อ่าตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าเธอยื่นข้อเสนอว่าถ้าจ่ายเงินสดมาให้เธอแสนหกเนี่ย
เธอจะยุติเรื่องราวทั้งหมดจะไม่ดำเนินคดีต่อค่ะแต่ฝั่งเจ้าเบ่ายังไงก็ไม่ยอมจ่าย
บอกขอยอมขึ้นศาลเพราะฉะนั้นเธอจะเดินหน้าฟ้องอย่างเต็มที่
แล้วตั้งแต่วันงานนะสิบแปดมิถุนายนเนี่ยที่มีเรื่องกันเนี่ย
บอกจนถึงวันนี้เนี่ยนี่เพิ่งมาเจอหน้าเจ้าบ่าวครั้งแรกนี่แหละ
วันนี้มาออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัยกัน ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยส่งข้อความไปอ่านแต่ก็ไม่ตอบ
ไม่เคยตอบอะไรกลับมาเลยยืนยันว่าหลังจากนี้
ยังไงก็ไม่กลับไปคืนดีกับเจ้าบ่าวอย่างแน่นอนฟ้องอย่างเดียว
ตกใจร้องไห้สุดเลยค่ะ
เข่าซุดเลยล่ะค่ะ แต่ที่เห็นเรายิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะว่าดำเนินการไปต่อเพราะว่างานหนูจ้างมาหมดแล้ว
ของทุกอย่างของอะไรหนูสั่งมาหมดแล้วหนูแจกหมดแล้ว
ใครมาช่วยงานก็แจกของชำรวยไปหมดแล้ว
จะกลับไปคบกับเขาไหม อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะยืนยันไม่ครบแล้วค่ะ ก็รู้สึก ไม่ครบแล้วค่ะ
เสียความรู้สึกมาก จากที่เขาบอกว่ารักลูกเราจะอุ้มชูลูกเรา
จะเลี้ยงดูแลลูกเราเป็นอย่างดี
แล้วค่าสินสอดเนี่ยถ้าแต่งกันจริงแม่จะไม่เอากับน้องสักบาท
แม่จะให้น้องไปเป็นทุน ค้าขายของเขา
เขาบอกว่าค่าสินสอดเราจะเอาเท่านั้นเท่านี้

ไม่จริงค่ะก็คุยกันตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งมกราคม
ก็บอกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททองหนักสองบาทย้ำอยู่ตรงนี้ตลอด
แฮคเกอร์มาบ้านทีไรก็บอกว่าพอยังอะลูกพอแล้วแม่พร้อม

นี่ฝั่งเจ้าสาวนะฮะกับแม่เจ้าสาว
ท่านผู้ชมฟังฝั่งเจ้าบ่าวบ้าง

เจ้าเบ่าคือคุณแฮกนะปิยราชอธิจรอายุสามสิบห้าปีนี่
คือคุณแฮกเนี่ยบอกว่าที่ไม่เข้าพิธีวิวาไม่แต่งงานเนี่ย
เพราะก่อนเริ่มพิธีญาติผู้ใหญ่ฝ่ายตน
ฝั่งเจ้าเบ่าเนี่ยแจ้งญาติทางฝั่งเจ้าสาวไปแล้ว
คือ ญาติทางฝั่งเจ้าเบ่าเนี่ยเขาแจ้งมายังคุณแฮก
บอกนี่มาถึงงานแล้วนะแฮ็ก
ฝั่งเจ้าสาวเขาเรียกสินสอดเพิ่มนะ
คือจากเดิมเนี่ยที่ตกลงกันไว้

แต่พอถึงวันงานแต่งเรียกเพิ่มเป็นสองแสน
แล้วขอทองเพิ่มอีกหนึ่งบาท
มันก็ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
แล้วเขาบอกถ้ามีไม่ครบก็ไม่ต้องแต่ง
ซึ่งวันนั้นเนี่ยแฮ็กบอกผมก็เตรียมเอาไว้
เงินสินสอดเนี่ยแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ
ก็เลยตัดสินใจไม่แห่ขันหมากไปงานแต่ง
ที่บ้านเนี่ยความจริงก็จัดเตรียมอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะ
ก็เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันไม่ใช่ไม่เสียอะไรเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแฮกบอกเขาก็เสียใจ
และคิดว่าคงไม่กลับไปคบกันเหมือนเดิมอีกแล้วเหมือนกัน
เพราะเจ้าสาวเนี่ยเอาแต่ใจนะอันนี้คุณแฮกเขาบอกนะ ค่ะ
บอกกินแต่เหล้า ประเด็นที่บอกว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนแบบสกปรก
ไม่ชอบอาบน้ำมีเชื้อราอะไรเนี่ยเขาบอกไม่จริง

และไอ้ข่าวที่ออกมาทีแรกบอก ผมเตรียมแค่หมื่นห้าเนี่ยไม่ใช่กิน กินเหล้า ตามใจ ตัวเอ
แต่บ้านงานเขาขอเพิ่ม เรื่องการชดใช้ค่าเสียหาย
ฝั่งเจ้าสาวบอกเตรียมงานไว้แสนหกใช่ไหม ค่ะ
ดนตรี อาหงอาหารต่างนานาคุณแฮกบอกไม่จ่าย
เพราะฝั่งผมก็เตรียมเหมือนกัน ฝั่งผมก็เสียหายเหมือนกัน
ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา นั่นไง
โอ้ชดใช้เรื่องอะไรครับผมก็เสียหายเหมือนกัน
เขาไม่มีสัจจะพ่อเขาไม่มีสัจจะ
พูดกับผมไม่มีสัจจะไม่ไปแต่งน่ะ
ก็เพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ให้ยกขึ้น

เขากลับคำเขาเลี้ยงรอบเขาร้องเรียกเท่านี้

เขาบอกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเขาเรียกเพิ่มเหรอ เขาเรียกอีกแสน
เขาเรียกอีกแสนหนึ่งเป็นสองแสนแล้วก็ทองเพิ่มอีก
ต้องเพิ่มอีกสองบาท หนึ่งบาทเป็นสองบาท

จะแห่ขึ้นไป พ่อจับพ่อขึ้นไปถามพ่อเขา เนี่ยเนี่ยเขา

เขาบอกว่าจะเรียกเพิ่ม ครับ

ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแล้วก็จะฟ้องจับพ่อด้วย
มันมีหนทางจะไกล่เกลี่ยหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือว่ายังไงไหม

เจ้าเบ่าคือคนขวามือนะฮะ ค่ะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยได้คุยกับพ่อเจ้าสาวแล้ว

ถ้าสมมุติว่าผมหาเงินค่าสินสอดไม่ครบเนี่ย
พ่อจะยอมให้ผมแต่งงานกับลูกสาวพ่อไหม
พ่อเจ้าสาวยังบอกเลยว่าเอ้ยไม่เป็นไร

ขยันทำงานมีเงินแค่สองพันก็เอามาเลยเดี๋ยวออกเงินใส่ให้เอง

ไปทำงานหาเงินค่าสินสอด
เขาบอกว่าเขาโอนเงินให้เจ้าสาวเก็บไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะ
มีสลิปโอนเงินครั้งละหนึ่งร้อยบาทบ้างห้าร้อยบาทบ้างห้าพันบาทบ้าง

ครั้ง เจ็ดหมื่น กว่าบาท
แต่เขาบอกอันนี้เป็นคำกล่าวของเจ้าบ่าวนะ
เขาบอกเจ้าสาวมาดูถูกเหยียดหยามน้ำใจเขา

จำไว้ฉันเกลียดพวกแก
แต่ผู้ใช้คำอะขออนุญาตดูเนี่ยเนี่ยค่ะ
จำไว้อูเกลียดพวกอึง

ให้เศษเงินจุดจุดเก็บไว้อมซะเถอะประมาณอย่างนั้นนะคะ

สามมิถุนายนค่ะ ซึ่งความจริงเขาก็จะ

ก็นั่นน่ะสิแต่สามมิถุนายังยังตีกันแรงอยู่เลยเนี่ย

ซึ่งชาวบ้านที่ไปร่วมงานเขาบอกว่าจริงแล้วว่าไอ้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้
คือถ้าเจ้าบ่าวทำตามที่ตกลงกันไว้มันก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
พ่อเจ้าสาวบอกว่าถ้าตังค์ไม่ครบถ้าตังค์ไม่พอไม่ต้องแห่ขันหมากมา
ถ้าเป็นหนูอะ หนูก็ไม่ให้แห่มานะพี่
เพราะว่าก็ตกลงกันไว้แล้วเออฝั่งฝั่งฝั่งผู้หญิงก็ถามว่าสินสอดครบไหม
ฝั่งเจ้าบ่าวก็บอกว่าคบคบตลอด
ถ้าเขาไม่พร้อมหรืออะไรเขาก็น่าจะมาบอกก่อนอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะได้แบบว่าเออถ้าแกมามีสักครึ่งนึงเขา
พ่อพ่อเจ้าสาวเขาก็จะให้ขึ้นนะคะสักครึ่งนึงอย่างเงี้ย
อันนี้มาให้หมื่นห้าค่าจัดงานก็ไม่ได้ค่าล้มวัวก็ไม่ได้
คือเตรียมของทุกอย่างไว้หมดแล้วอะค่ะ
ดูท่าทางคู่นี้คงต้องไปจบที่ชั้นศาลซะละมั้ง

เพราะวันนี้ก็เหมือนกับตกลงกันยังไม่ได้